พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของสุนัขตัวน้อย
ที่ตอนนี้กำลังได้รับความทรมาน

ซึ่งดีเจในจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ค่ะ
อยากให้ผู้ที่ใจบุญนะคะมาช่วยรักษาเจ้าโจด้วยนะคะ
เพราะว่าถูกไก่ชนที่เลี้ยงไว้

ว่าไก่อาจจะจิกเราได้เขาก็ไปเล่นด้วยนะคะ
ไก่กับสุนัขเนี่ยแต่ก่อนเหมือนไม่ถูกกันนะ
ก็นี่ก็ยังไม่ถูกกันก็ตีกันนะคะ
เป็นชาวตำบลทัพพึ่งอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
นี่คือกำลังเล่นกับเจ้าโจนะคะ
สุนัขพันธ์ผสมเพศเมียอายุสี่เดือนค่ะ
ถนนสายสุโขทัยตากจังหวัดตาก
เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเพราะว่ากลัวจะถูกรถชนนะคะ
โจนิสัยขี้เล่นช่างประจบแล้วก็แสนรู้

ไก่พันเพศผู้
ไก่เพศผู้ พันดุของ เพื่อนบ้านที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ ครับอ๋อ
วิ่งเข้าไปจิกที่ลูกตาด้านขวา
มีเลือดไหลออกมาเลยนะแล้วก็มีแผล
วมด้วยค่ะตัวเองไม่มีความรู้เรื่องการรักษานะคะ
จึงให้กินยาแก้อักเสบเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้อาการที่ตาเขาก็เริ่มยุบแล้วแหละ
แต่ว่าอยากจะให้ผู้ที่ใจบุญนะคะ

หรือว่าอาจจะเป็นการช่วยเหลืออย่างไร
ช่วยเหลือกำลังทรัพย์หรือว่าช่วยเหลือพาไปหาหมออะไร
เป็นชาวตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ